คดีนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่ตอนแรกมีรายงานนะครับว่าถูกฉุดที่จังหวัดนนทบุรี
ตำรวจก็ได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่าที่จริงแล้วไปกับครูหนุ่มคนสนิทแล้วเกิดทะเลาะกัน
ในเรื่องของการเล่นไลน์นะครับจนฝ่ายหญิงบอกให้จอดรถแล้วก็เปิดประตูลงมา
ก่อนที่จะโทรศัพท์บอกแม่ว่าถูกฉุด
ซึ่งในเรื่องนี้พลตำรวจตรีสู่ศักดิ์ปรักกมกุลผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนนทบุรีก็ได้แถลงความคืบหน้านะครับ
ในคดีคนร้ายฉุดนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
โรงเรียนแห่งหนึ่งบนถนนพิบูลสงครามอำเภอเมืองนนทบุรี
เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดรถยนต์ตามที่ผู้เสียหายบอก
จอดอยู่จุดกลับรถสะพานพระราม๕
ถนนพิบูลสงครามแล้วเห็นผู้เสียหายเดินลงมา
เมื่อตรวจสอบผู้ครอบครองรถพบว่าเป็นครูหนุ่ม
วิชาคอมพิวเตอร์อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
นำพยานหลักฐานต่างไปสอบถามครูคนดังกล่าว
ซึ่งก็สารภาพนะครับว่าเป็นรถของตัวเองจริง
ในวันเกิดเหตุได้ไปรับนักเรียนหญิงชั้นม หก

ซึ่งทำแบบนี้มาปีกว่าแล้วเพราะว่ามีความสนิทสนม
และสงสารเด็กที่ต้องนั่งรถแท็กซี่ไปโรงเรียนทุกวัน
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องชู้สาว
แต่วันนั้นได้ตักเตือนนักเรียนในเรื่องของการเล่นไลน์มากเกินไป

ก่อนที่จะโทรศัพท์บอกแม่ว่าถูกฉุด
และไปแจ้งความกับตำรวจ
อยู่ระหว่างสอบสวนนักเรียนหญิงแล้วก็ผู้ปกครอง
รวมถึงครูที่รับเด็กไปเพื่อหาข้อเท็จจริงก่อน
เรื่องต้นจะตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
และสั่งย้ายครูหนุ่มที่ก่อเหตุ
ไปช่วยงานที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามครับ